กันที่จังหวัดระยองอีกทีคุณผู้ชมครับคนร้ายเนี่ยมาขโมยของมาขโมยเหล้านะครับในร้านขายส่งแล้วก็มีการ สั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนจะจากไปด้วยไปนะครับคนร้ายนี่นะครับ

แล้วเดินอ้อมก่อนไม่เป็นไรฉันเดินอ้อมได้เดินอ้อมอ้อมอ้อมอ้อมจน
ออกจากนี่แหละครับร้านไป แล้วข้างหน้ามีร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
มีร้านก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชมฮะไม่รีบไม่ร้อน
ได้เหล้าแล้วรังหนึ่งไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนหนึ่งถุงแล้วค่อยหนีครับ

นายสุธีชื่อเจ้าของร้านนะฮะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยกล้าจริงเข้ามาก่อเหตุแบบนี้
อยากจะฝากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้หน่อยได้ไหม
กล้องวงจรปิดจับภาพชัดขนาดนี้ถ้าจับไม่ได้

เขาบอกว่าก็ไม่รู้จะยังไงแล้วล่ะนะฮะ
เหตุเกิดนะครับร้านขายส่ง ถนนสายชากบกเชิงเนิน
นะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองฮะ
โอ้เขาบอกว่าถ้าจับไม่ได้ไม่รู้จะยังไงนะครับ
นี่ฮะเดือดร้อนนะสิโอ้โหมายกไปดื้อเลยครับ